มาดูเหตุการณ์ที่นครปฐมกันหน่อยนะครับ เกิดเหตุวิสามันผู้ชายที่ขับรถแหกด่านตรวจของคุณตำรวจนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับจุดเกิดเหตุคือบริเวณป่าย่าตรงนี้ครับคุณผู้ชมชมพู่ฮะ
ไปเจอศพของผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปี ชื่อว่านายสอนเทพนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไล่ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมครับบริเวณป่าย่าในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
นอกจากเจอศพแล้วเจอรถเก๋งสีดำสภาพหน้ารถเนี่ยไปพุ่งชนกับป้ายจราจรตกข้างทางด้วย
สภาพเก๋งพังยับเยินแบบนี้นะครับล้อหน้าเนี่ยเหลือแต่ว่าล้อแม็กอะ
วงล้อแม็กหน้าซ้ายมีรอยกระสุนสองรูด้วยครับแล้วในรถนั้นเจอปืนสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
แล้วมีระเบิดควันอีกหนึ่งลูกส่วนศพของผู้ตายนั้นนะครับ
สภาพศพนอนคว่ำหน้าในมือขวากำปืนเก้ามอมอ
ยิงจนกระสุนหมดแมกกาซีนครับแล้วปลอกกระสุนเนี่ยตกเกลื่อนเลย ค่ะโอ้โฮ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมาตายตรงนี้
ถ้าไล่เวลาย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับช่วงประมาณห้าโมงครึ่งช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้
ตำรวจเนี่ยเขามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้าย
ถนนสายศาลายานครชัยศรีบริเวณหน้าที่ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสาม
แล้วรถผู้ต้องสงสัยก็คือรถของผู้ตายขับผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งสัญญาณจะขอตรวจค้นแต่จู่เขาไม่ยอมให้ตรวจครับ
ขับรถแหกด่านไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถออกไล่ตาม
ทำไมขอตรวจดีๆไม่ให้ตรวจ มีพิรุธมีอะไรผิดสังเกต พิรุธนะเนี่ย
ต้องสงสัยหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรผิดกฎหมายไหม
ตำรวจก็เลยไล่ตาม ตำรวจที่ออกติดตามเนี่ยตัดสินใจ
ยิงปืนใส่ยางล้อหน้าเพื่อสกัดไม่ให้ เขาขับต่อไปได้ ค่ะ
แต่รถคันนี้ก็ยังคงขับบดยางล้อต่อไปครับทั้งที่ยางล้อแตกแล้วนะฮะ
จนกระทั่งมาถึงใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยตำรวจจอดรถมอเตอร์ไซค์ขวางถนนกันเอาไว้
ผู้ตายขับรถเฉียวชนรถของเจ้าหน้าที่แล้วหลบหนีจนเสียหลัก
ชนกับป้ายจราจรเลยเป็นที่มาว่าทำไมป้ายจราจรพัง
แล้วรถเนี่ยก็หน้ายับเนี่ยนะฮะ รถพังยับเพราะว่าพุ่งชนกับป้ายจราจรอย่างจังไปต่อไม่ได้
เขาเปิดประตูรถแทนที่จะลงมามอบตัวกับตำรวจ
ยังครับยิงใส่ตำรวจหลายนัด
กระสุนเนี่ยไปโดนตำรวจหนึ่งนายบาดเจ็บตอนนั้นนะฮะเข้าที่บริเวณขา
แล้วผู้ตายก็วิ่งหนีลงไปในป่าย่าจากรถลงไปหลบในป่า
ตำรวจขอกำลังเสริมครับพยายามตะโกนเพื่อให้เขามอบตัวนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเขาตัดสินใจยิงสวนใส่เจ้าหน้าที่อีกครั้ง
รอบแรกนี่คือยิงจากบนรถ และตำรวจเจ็บไปแล้วหนึ่ง ค่ะ
รอบถัดมาไปซ่อนตัวนอนหมอบราบอยู่กับผืนป่าป่าย่าตรงนั้น
แล้วยิงสวนใส่เจ้าหน้าที่กระสุนเจาะขาขวาตำรวจอีกนายหนึ่ง
เจ็บเพิ่มอีกหนึ่งอีก เจ็บสองแล้วนะครับ
เลยเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องยิงปืนใส่เข้าไปในพงหญ้า
พอสิ้นเสียงปืนไปตรวจสอบปรากฏว่า ผู้ต้องสงสัยที่ขับรถแหกด่านตรวจ
สิ้นใจตายแล้วครับ ไปตรวจสอบเบื้องต้นเห็นว่าผู้ตายเป็นคนชอบยิงปืน
แล้วก็มีอาวุธปืนหลายกระบอกทางครอบครัวผู้ตายก็ยืนยันว่า
ปืนได้มาอย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วเขาชอบไปซ้อมยิงปืนอยู่บ่อย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ส่งร่างนั้นให้มูลนิธิ
และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำตำรวจในที่เกิดเหตุตามขั้นตอนของกฎหมายเพิ่มเติม
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางคดีหรือคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ